คุณผู้ชมดูข่าวนี้แล้วก็แบบเฮ้ยบ้าไปแล้ว
นี่ทำอย่างนี้กับตาเหรอ ตาใช่ค่ะ นี่เหรอ
ข้างหลังดอมข้างหลังพี่เบิร์ตนี่แหละ
แต่งตัวแบบนี้โงกุลพระเอกดากอนบอลใช่ไหม
แล้วเดี๋ยวดูนะว่าเขาทำยังไงกับคุณตาดูค่ะ
เมื่อมนุษย์ไม่ศรัทธาพระเจ้า มันใส่ชุดผ้าขี้ริ้ว
โลกก็ถูกโลกของบ้านแคปซูลก็ถูกทำลายล้าง
เนี่ยคุณผู้ชมเหมือนกับเขาถือเป็นท่อนไม่แน่ใจเป็นโลหะอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
แล้วดูสิตายืนอยู่อะพี่เบิร์ตแล้วเอาฟาดฟาดใหญ่เลยอะค่ะโอ้โห
ตาก็ไม่ได้หนีไปไหนด้วยนะ ตาไม่ได้หนีหรือตาอาจจะหนีไม่ไหวก็ไม่รู้ตาอายุแปดสิบปีแล้ว
ว่าท่านหนีไม่ไหว เนี่ยถามว่าตาเป็นยังไงบ้างดูสิ
ใช่ค่ะเป็นแผลตกสะเก็ดแปลว่าอะไรโดนมาหลายทีแล้วเป็นแผลเต็มตัวไปหมดเลยนะคะ
ตาจริงร้องมือยกมือห้าม
ร้องด้วยความเจ็บปวดแล้วนะแต่หลานก็ยังไม่หยุดเลย
แล้วมีการตั้งกล้องไลฟ์ด้วย

พอมาตอนเย็นเอาอีกเอาอีกแบบนี้
มึงดูพลังอิไซตอนน่ะมึงดู เราลงโทษมันด้วย น้ำมือของไฟแช็กลนไฟทาร่างของมันชื่อว่า
โอ้โหจังหวะนี้

แล้วก็ฟาดฟาดไปแบบนี้คุณผู้ชม

ว่าอยากให้หน่วยงานไปช่วยหน่อย

ทางเพจ สายใหม่ต้องรอดเนี่ยนะคะ

เมื่อตอนสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะ
พี่เอกพบเหลืองประเสริฐเนี่ยผู้ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดเนี่ยนะ
ไปหาคุณตาเลยนี่บ้านอยู่ตรงซอยวัดวังทองหลาง
ลาดพร้าวร้อยหนึ่งอะค่ะก็ไปถึงนะเจออุ้ยนี่เลือด
หยดเลือดเป็นคราบอยู่แบบนี้นะอืม
ขึ้นไปที่ชั้นบนเจอคุณตาค่ะคุณตาวิชัยแปดสิบปี
นอนแบบหายใจรวยรินอยู่อะแล้วเนี่ยตอนที่ขึ้นไปเจอคุณตานะ
ตามเนื้อตามตัวดูสิ นี่แผลเพียบ
ตกสะเก็ดแปลว่าโดนทำร้ายมานานแล้วมันเป็นแผลเก่าแล้วอะค่ะ
แล้วแผลใหม่ก็ยังมีเขียวเป็นจ้ำตามเนื้อตามตัวนะ
แล้วคุณตามีไข้ด้วยก็นำคุณตาส่งโรงพยาบาลค่ะให้คุณหมอรักษา
แล้วหลานอะหลานชายอายุยี่สิบเก้าปีเนี่ยก็โดนตำรวจสนลาดพร้าวเนี่ย
คุมตัวไปดำเนินคดีแล้วนะคะ เพื่อนบ้านแถวนั้นบอกว่าไงรู้ไหม
คือไม่เห็นคุณตามาประมาณสักสามวันแล้วเพื่อนบ้านก็เลยเป็นห่วงไงว่า
เอ๊ะ ตาเป็นอะไรหรือเปล่าโดนหลานทำร้ายหรือเปล่าเพราะว่าหลานเนี่ยเสพกัญชา
เวลาที่ออกฤทธิ์ทีไรก็จะมาทำร้ายตาแล้วก็อยากให้ตำรวจเนี่ยจับหลานไป
เอาไป ไม่ต้องไม่ต้องปล่อยออกมาได้ไหมอะเพราะว่าห่วงเรื่องความปลอดภัยของคุณตา
ทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจแจ้งไปที่เพจสายไหมต้องรอดเรื่องนี้ก็ถึงมือตำรวจแล้วนะคะ
ในการ์ตูนนี่โงกุลต้องปกป้องคนอื่นนะ ก็เป็นพระเอกไงแล้วนี่มาทำร้ายคนอื่น
ไปหมดแล้วล่ะนะฮะสมองถูกทำลายหมดแล้ว